คุณผู้ชมครับช่วงน้ำท่วมขังเนี่ยนะฮะท่วม ขังแบบนี้เนี่ยมันอันตรายเพราะเราไม่รู้หรอกครับ ค่ะ
มันจะมีอะไรอยู่ในน้ำอย่างเช่นในคลิปคลิปนี้ปลิ้งจู่โจมเลยนะครับ
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ดูกูเลย
ดูเอาแล้วกัน นี่แหละครับถึงต้องฝากเตือนกันว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆน้ำท่วมขัง อย่าไปลุยนะครับ อุ๊ย อา อืม
เพราะไอ้เจ้าตัวปันนี้ปลิงเนี่ย มันเกาะอย่างนี้เลยนะ

โอ้โหแล้วคุณดูดีนะเขาใส่บูธ
ใส่รองเท้าบูธแบบเนี้ย โอ้โห ไม่งั้นนะ
กัดกินดูดเลือดแน่นอนน่ากลัวจริงฮะ
แล้วใช้ชื่อว่าบิลลาโน
ไม่อยากนึกสภาพถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าบูธนั่นไง
จริง น่าจะดูดไปแล้วติด ไปแล้วน่ะโอ้โห นั่นนะดิ
แค่คิดก็ขนลุกแล้วอะเลยเอามาให้ดูกันนะ
ไม่ได้ให้ดูให้สยดสยองแล้วก็ไม่ต้องกินข้าวเช้ากันนะ
ระวังนะช่วงนี้ถ้าเกิดตรงไหนน้ำท่วมขังก็อย่าเดินเท้าเปล่าดีกว่า
พอมันมาแบบนี้เราไม่รู้หรอกครับยิ่งแบบว่าเป็นน้ำที่แบบว่าไม่ได้ใสอย่างเงี้ยนะ